ติดความเคลื่อนไหวแล้วก็ผลการแข่งขันของทีมชาติไทยในศึกอาเซียนคัพ

ก่อนหน้านี้นะครับที่เรามีโอกาสได้เล่นล่าสุดเนี่ย
ก็ต้องย้อนไปเลยนะครับในศึก
จากนั้นเนี่ยเราก็มาเตะโปรแกรมลีกกันอย่างต่อเนื่องก่อนจะมาแข่งขันในโทรเมนต์นี้
เข้าไปชิงแล้วก็อย่างน้อยนะครับต้องเล่นออกมาให้ดีที่สุด
แต่ว่าหลายส่วนยังเชื่อมั่นว่าเรายังสามารถดีขึ้นกว่านี้ได้
แบบเกมต่อเกมแต่เมื่อวานก็กว่าจะได้แต่ลูกนี้เหนื่อยเหมือนกันนะครับ
นี่คือประตูในช่วงครึ่งหลังครับจากปฐมพลดึงบอลลงแล้วซัดลูกนี้ หนึ่งศูนย์ นะครับ
ลงมาเป็นสำรอง ก็เปลี่ยนระบบการเล่นอยู่นิดหน่อยนะครับ
หลังจากเปลี่ยนตัวได้ประตูขึ้นนำไทยก็มาเล่นเป็น สี่ สอง สาม หนึ่ง
ตามระบบที่มาโนโพกิ้งเนี่ยเซ็ตเอาไว้นะครับแล้วได้ลูกสองครับ
นฤบดินทร์นี่สองแอสซิสต์เลยนะครับ จ่ายลูกนี้อีกลูกหนึ่งให้กับทางสุประโชคสารชาติ
ยิงเข้าไปนาทีแปดสิบเอ็ดลูกแรกนาทีห้าสิบเอ็ดนะครับ
สองศูนย์ นะครับเราพยายามบุกหนักตลอดทั้งเกมนะครับ
แอตแท็กบอลหรือว่าขึ้นเกมบุกไปเกือบร้อยครั้งนะครับ แต่สุดท้ายได้มาสองประตูแล้วก็มีโอกาสยิงไปยี่สิบสี่ครั้งด้วยนะครับ
ก็สามแต้มก่อนครับไม่ง่ายครับแต่ก็ต้องเดินหน้าต่อไป
นัดที่สองเจอกับพม่า สิบเอ็ด ธันวาคม สิบเก้านาฬิกาสามสิบนาทีตามเวลาประเทศไทยครับ
หลังเกมมาโน่โพลกิ้งก็บอกนะครับว่าเกมแรกของทัวร์นาเมนต์มัน ยากเสมอ ไม่ ว่าจะเป็น ที มไหน ก็ ต้องเจอปัญหา นี้เพราะ ว่า จะ มีความก ดดัน ว่าต้อง พยายาม เอา ชนะให้ ได้ Very important, as I said, for a first match, it's always difficult to play, and uh, also against a team that is.
ซึ่งตีมอร์ก็ใช้ดาวรุ่งหลายคนและทำได้ดีมากโดยเฉพาะเกมรับ ส่วนนัดต่อไปเจอกับทางพม่า
โน่บอกสั้นนะครับว่าเป็นเกมที่มันยากแล้วก็มีเวลาไม่มากแต่ไม่สามารถเอามาเป็นข้ออ้างได้
ไทยก็ต้องทำให้ดีกว่านี้ส่วนเกมแรกโดยรวมถือว่าน่าพอใจครับ
ไปกันที่นรบดินวิรวัตโดดมที่ทำสอง assist ในเกมนี้ก็คว้า man of the match
ยกเครดิตให้กับเพื่อนนะครับที่เล่นกันอย่างใจเย็นเพราะว่าตีมอร์เนี่ยทำให้ไทย อึดอัดมากเลยนะครับ
ในการตั้งเกมรับซึ่งถ้าเกิดไม่นิ่งพอก็คงเก็บสามคะแนนในเกมนี้ไม่ได้ครับ
ครับก่อนอื่นก็ต้องยกเครดิตให้เพื่อนร่วมทีมทุกคนครับที่วันนี้ใจเย็นแล้วก็
ก็วันนี้เราอาจจะเก็บสามแต้มไม่ได้
ไปดูสถิตินะครับของเจ้าต้นกันในเกมนี้ครับ
นาทีก็มีการดวนตัวต่อตัวชนะไปหกครั้งนะครับ
ชนะในการแท็กเกิลการเข้าประทะไปสี่ครั้ง
แย่งบอลกลับคืนมาได้เจ็ดครั้งตัดบอลมาอีกหนึ่งครั้ง
ครอสบอลสำเร็จไปเจ็ดครั้งนะครับ
สร้างสรรค์โอกาสอีก สี่ แล้วก็แอสซิสต์ไป
ก็เป็นเกมที่ดีมากนะครับของแบ็คขวาทีมชาติไทยครับ

ที่สิงคโปร์เรียบร้อยนะครับหลังจากเสร็จสิ้นภารกิจรับใช้สโมสร
ทำให้ซัปโปโรนั้นจบอันดับสิบในซีซั่นมีห้าสิบเอ็ดคะแนน
เจ้าตัวก็ทำไปหกแอสซิสในระดูการนี้
แล้วก็มีลุ้นจะสวมปลอกแขนกัปตันทีม
ลงเล่นทันทีในเกมนัดที่สองที่จะพบกับทางเมียนมา สิบเอ็ด ธันวาคมนี้นะครับ

เจ้าภาพในโทรนาเมนต์นี้ครับ
ถล่มพม่าไป สามศูนย์ ทั้งสามลูก

สิบสี่ อีกสองลูกนะครับ

ทีเด็ดของเขาก็คือลูกกลางอากาศนี่แหละครับ
ได้ประตูทดเจ็บครึ่งแรกลูกที่สามนะครับ ก็เป็นสามคะแนนครับ สามแต้มแซงไทยขึ้นเป็นจ่าฝูงเพราะว่าลูกได้เสียดีกว่านั่นเองครับสำหรับสิงคโปร์
ซึ่งจะเจอกันในช่วงเกมรองสุดท้ายกับนัดสุดท้ายของกลุ่มนี้นะครับไปดู